ทุกผู้ชมครับมาดูทุกขลาบของพี่นางสุริพรอำไพพงศ์หน่อย
กำลังได้รับการขนานนามว่าโอ้โหใบ้หวยแม่นจริง
ใช่ ทะเบียนรถ นะงวดล่าสุดก็ ทะเบียนรถตู้ใช่ไหม
ที่เปลี่ยนจากป้ายแดงเป็นป้ายขาวแต่ทีเนี้ยในปัจจุบันเนี่ย
มีเพจมีอะไรออกมาเยอะแยะไปหมดเลยคุณเขียนมาสอน ค่ะ
บอกพี่นางให้หวยงวดนี้เดี๋ยวตามตามตามตาม พี่นางสุริพรอำไพพงศ์
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะฮะต้องออกมาบอกว่าไม่ใช่เลยนะครับ
ไม่มีเพจไม่มีเฟซบุ๊กไม่มีสังคมออนไลน์อะไรทั้งสิ้น
เกี่ยวกับการบอกใบ้ให้เลขหวย อืมโดนเอาชื่อไปอ้างเนี่ย
ปลอมนะฮะค่ะพี่นางบอกว่าลำพังแค่เฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ย
ยังโพสต์ผิดโพสต์ถูกปุ่มนู้นปุ่มนี้ยังงงอยู่เลย
เพราะฉะนั้นไม่มีการทำเพจอย่างนี้ออกมาอย่างแน่นอนนะครับ
โดยได้ชี้แจงนะบอกว่าขอชี้แจงเพจให้หวยนะคะ
พี่นางไม่เคยทำเพจใบ้หวยไม่มีในความคิดค่ะ
หยุดสร้างเพจปลอมหวยพี่นางเถอะค่ะถือว่าขอร้อง บริโภคข่าวที่เป็นจริงด้วยนะคะ
แค่เฟซบุ๊กพี่นางก็ยังงูปลาตอบน้องลูกยังไม่ครบทุกคนเลย
ขอบคุณทุกทุกคนที่เข้าใจค่ะ อ่าเราก็ตรวจสอบไปแล้วนะครับ
พี่นางยืนยันว่าจริงนะฮะไม่มีการทำเพจอะไรพวกนี้มาทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนวันนี้ก็เดินทางไปอยู่ที่วัด
ก็เลยไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้นะฮะ
นอกจากผ่านทางสังคมออนไลน์ของตัวเอง
ที่เป็นเฟซบุ๊กกับไอจีส่วนตัวที่ยืนยันว่าไม่มีนะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครตามเลขพี่นางงวดนี้แล้วไม่ถูกอย่าไปโทษพี่นาง